พาไปเที่ยวกันต่อพาไปดูสัตว์กันบ้าง
เออดีครับ อ่าฮะ ผมตกใจนิดหน่อยหันมาดูผมเนี่ย สรุปแล้วจะดูจะดูจะดูสัตว์หรือจะดูไปสวนสัตว์ พาไปสวนสัตว์
คุณอามไปดูสัตว์เอาเป็นว่าไปดูสัตว์นะที่นครราชศรีมานะคะ
เขาบอกว่ามีการเลี้ยงบุฟเฟ่ให้กับสมาชิกใหม่
เขาก็เลยต้อนรับด้วยการเลี้ยงบุฟเฟ่ทั้งแม่ทั้งลูก
เอาไปเลยจ้ะกินกันให้เต็มที่ไม่อั้นกับบุฟเฟ่ผลไม้นะคะ
ฮิปโปโปเตมัสแม่ลูกสองคนเขาก็เดินกันเดินตามกันไปเดินไปกินไป
อยู่ที่ลานจัดแสดงสวนสัตว์นครราชศรีมาหลังจากที่นายเทวันรัตนวงศวัสดิ์เป็นผอสวนสัตว์
จัดให้เลยค่ะบุฟเฟ่ผลไม้ขนาดใหญ่มีกล้วยมีข้าวโพดมีผักบุ้งมีแครอทแล้วก็ฟักทอง
ฉลองกันหน่อยฉลองให้แม่ฮิปโปนำชัยแล้วก็ลูกน้อยตัวนี้น่ารักตัวนี้นะคะ
เห็นผลไม้ละลานตาสองแม่ลูกไม่รอช้าค่ะสับดินแตกเข้าไปเลยนะคะ
เข้าไปลิ้มรสผลไม้แสนอร่อย ดินแตกเลยเหรอครับ
แล้วก็มีนี่แหละค่ะมีคนให้ความสนใจไปดูไปชื่นชมไปถ่ายรูปเป็นจำนวนมาก
ผอสวนสัตว์บอกว่าลูกฮิปโปโปตัวนี้ตกลูกเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมามานี่เองนะคะ
เขาก็อายุประมาณครึ่งเดือนเองนะเกิดจากคุณพ่อคุณพ่อเขาชื่อคุณพ่อทง
แม่เขาชื่อแม่นำชัย น้ำหนักแรกเกิด สี่ถึงห้า กิโลกรัม สุขภาพอ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรง
และในช่วงนี้แม่ฮิโปโปก็จะดูแลลูกเป็นอย่างดีไม่ยอมห่างเลย
และตอนนี้สวนสัตว์นครราชศรีมาก็มีฮิปโปอยู่ในความดูแลทั้งหมดรวมสี่ตัวด้วยกัน ครับ
นอกจากไปชมความน่ารักแล้วนะคะ ตามธรรมเนียมของสวนสัตว์ ถ้ามีสมาชิกใหม่ก็ต้องมีการตั้งชื่อ
ของสวนสัตว์นครราชศรีมา

ปกติแล้วเขาจะเอาชื่อพ่อชื่อแม่มารวมกันใช่ไหมคะ
คุณพ่อเขาชื่อคุณทงคุณแม่เขาชื่อนำชัย
ถ้าเป็นคุณอามตั้งว่าอะไร?
ทงชัย ง่ายดี
ง่ายดีแล้วก็น่าจะเป็นชื่อที่ใครหลายคนอาจจะตั้ง
แต่ว่าคนอื่นอาจจะมีความคิดมีไอเดีย

เขามีการตั้งชื่อกันหลายสวนสัตว์แล้ว

บางคนก็ตั้งชื่อว่าเจ้าพะโล้บ้าง
เพราะมันแบบดูคล้ำดำอ้วนเหมือนพะโล
อะไรแบบนี้ เอาข้าวไปนี่อร่อยเลย
โอ้โห กินกันหลายคำเลยทีเดียวจะบ้าแล้ว
เกี่ยวกันกับของกินแต่ว่าพอเอามาตั้งแล้วมันน่ารัก